สาวเอย หนุ่มจะบอกให้
ผู้ชายเนี่ยแก่ยากตายง่าย
ผู้หญิงแก่ง่ายตายยาก

ผู้ชายมันก็เลยใช้ชีวิตอย่างไม่ตะบี้ตะบัน
เที่ยว กิน เจ้าชู้
ถามว่าเขารักเราไหมเขารัก
ไอ้ผู้ชายมันก็อยากจะหาอะไรตื่นเต้นชั่วครั้งชั่วคราว

คน
ผมถามว่าผู้หญิงเนี่ย จะเลือกผู้ชายแบบไหน

มักจะมองอะไรผิวเผินมองว่าไอ้นี่ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่มันคือคนดีไอ้คนนี้เนี่ยมันเล่นการพนันมันเป็นคนไม่ดีไอ้คนนี้เนี่ยมันเป็นคนเจ้าชู้
มันจะคงจะเลี้ยงดูเราไม่ไหวดังนั้นลูกจะต้องเลือกเอาว่าจะเอาผู้ชายเจ้าชู้
หรือจะเอาผู้ชายที่เล่นการพนันหรือจะเอาผู้ชายประเภทที่เหมือนธรรมะธรรมโม
คนที่เป็นสาวเนี่ยตอนที่วัยสาวเนี่ยก็จะทำตัวเหมือนกับว่า
มีความเป็นตัวของตัวเอง นะไม่สนอะไรนอกจากความรัก
วัยขนาดอายุ สิบแปด เนี่ยเขาเปรียบผู้หญิงเหมือนกับไอแลนด์เหมือนเกาะเกาะหนึ่ง
ที่ยังไม่มีใครค้นหาผู้หญิงเนี่ยพัฒนาไปอายุสามสิบ
ผู้หญิงจะเหมือนอินเดีย ลึกลับน่าค้นหา
พอผู้หญิงอายุ สี่สิบ ผู้หญิงจะเหมือนอเมริกาคือไฮเทคโนโลยี เสริมนู่นเสริมนี่
พอผู้หญิงอายุห้าสิบ จะเหมือนไซบีเรีย ทุกคนรู้แต่ไม่มีใครอยากไป
นี่คือความจริงที่ผู้หญิงจะต้องรู้ก่อน ผู้ชายเนี่ย แก่ยากตายง่าย
ผู้หญิงแก่ง่าย ตายยาก ผู้ชายมีเวลาจำกัด ผู้ชายมันก็เลยใช้ชีวิตอย่างไม่ตะบี้ตะบัน
เที่ยว กินเจ้าชู้
ผู้ชายขอไปลงอ่างป๋าช่วยมองในมุมมองของผู้ชายและผู้หญิงหน่อยว่าควรให้ไปไหม ไม่ใช่
ผมถามคุณว่า คุณจะให้ผู้ชายเนี่ย กินอาหารซ้ำๆทุกวันเลยเหรอ?
ผมเข้าใจความรักของผู้หญิงเนี่ย มันลึกถ้าเปรียบเทียบกับมหาสมุทรเนี่ย
ความรักของผู้หญิงคือลึกไปที่ก้นมหาสมุทรเลย แต่ความรักของผู้ชายเนี่ย มันกว้าง
มันไปเรื่อยๆผู้ชายเนี่ยเป็นไปตามวัยผู้ชายเป็นเพศที่ซุกซน
ดังนั้นถ้าเกิดเขาจะไปอาบน้ำสักสองชั่วโมงเป็นความสุขเขาและเขาต้องกลับมาใช้ชีวิตกับเรา
ถามว่าเขารักเราไหมเขารัก แต่ถามว่ากลิ่นเนื้อกลิ่นตัวหรือความคุ้นเคยเนี่ย
มันมีกันมาหมดแล้วสิบ ยี่สิบปีนะมันจะมีอะไรตื่นเต้นไอ้ผู้ชายมันก็อยากจะหาอะไรตื่นเต้นชั่วครั้งชั่วคราว
ซึ่งเป็นสันดานของผู้ชายทุกคน ดังนั้นตัวผู้ชายครึ่งหนึ่งก็คืออย่าไปหลงไหล
เพราะไอ้นั่นเป็นสิ่งที่ชั่วคราว ของจริงมันอยู่ที่บ้าน เราไปซื้อกินก็จบตรงที่ซื้อกิน
มันน่ากลัวกว่าตรงนี้มันน่ากลัวมากกว่าว่าที่จารีตประเพณี

ย่องว่าโอ้โหคนนี้แม่งไอ้เหี้ย แม่งเก่งจริงๆ
มันเป็นขุนแผนนะมันมีเมียเยอะนะแต่พอผู้หญิงไปมีผัวเยอะ
โอ้โหนี่ดอกทอง ไอ้นี่วันทองสองใจ
นี่มันไม่ใช่สิ่งที่ผมตั้งกฎนะ ไอ้กฎนี้มันมีมาแต่โบราณแล้ว
เพราะฉะนั้นคุณต้องเข้าใจจารีตว่าในโบราณเนี่ยคนที่เป็นเจ้าขุนมูลนายเขาจะมีเมียเยอะ
การมีเมียเยอะก็เหมือนกับมีบารมีเยอะ มันจะไม่มีเลยครับว่าที่ผู้หญิงไปมีผัวเยอะแล้วจะมีบารมีเยอะ
เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องนี้มันแตกต่างกัน ดังนั้นมันเป็นสิ่งที่พระเจ้าเขาให้มาว่า
ผู้ชายกับผู้หญิงมีข้อดีข้อเสียคนละอย่างผู้ชายถึงตายเร็วไง
มันไม่จำเป็นที่ผู้หญิงจะต้องไปดูผู้ชายนานเป็นปีสองปี
คุณอย่าลืมนะผมเห็นมาเยอะแล้ว ยิ่งดูนานยิ่งเลิกกันเร็ว ยิ่งอยู่นานยิ่งเลิกกัน
แฟนที่เราดูว่าโอ้ยมั่นใจเลยดีเลย
ดีเลยนี่แน่นอนที่สุดแล้วโอ้โหเทสทดสอบหลายครั้งแล้วเขาเป็นคนดี
แต่ต่อมามันกลายเป็นคนเลวได้บางครั้งเขาร้อนเราต้องเย็น
บางครั้งเราเย็นเขาร้อน มีลุกมีถอย จะไม่มีทางหรอกที่เขาจะยอมเราตลอดเวลา
หรือไม่มีทางหรอกที่เราจะชนะเขาได้ตลอดเวลา
ดังนั้นเวลาที่ผมไปพูดในงานแต่งงานใครให้ผมเป็นประธาน
ผมก็จะมักบอกว่าการแต่งงานหรือการที่ใช้ชีวิตกับใคร
ก็เหมือนกับการล่องไปในทะเล ในมหาสมุทร
คุณไม่รู้หรอกว่าในอนาคตคุณจะเกิดอะไรขึ้น
คุณตัดสินใจแล้ว คุณก็ตัดสินใจไป
เรื่องอนาคตคุณอย่าไปคิดให้ไกล